ข่าวต่อไป อายไหม รู้สึกว่าบกพร่องบ้างไหม
เพราะว่าชาวบ้านเขาสุดทนแล้วเขาออกเงินซ่อมถนนกัน
หลังจากที่มีหญิงสาวขี่รถตกหลุมถึงขั้นเสียชีวิตครับ
ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันอย่างที่เห็นนะครับ
โดยช่วยกันคนละไม้คนละมือซ่อมถนนทางเข้าหมู่บ้าน
โพนทองบ้านกกซ้อตำบลทรายขาวอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
เนื่องจากถนนสายนี้พังมานานไปหลุมเป็นบ่อลึกหนึ่งฟุตนะครับ

กว้างยาวห้าสิบเซนติเมตรถึงสองเมตร
มีมากกว่าห้าสิบหลุมนะครับคุณผู้ชม
ตลอดระยะเวลาระยะทางกว่าสามกิโลเมตรครับ
กลางคืนก็ไม่ได้มีไฟส่องสว่าง
ถนนสายนี้ชาวบ้านใช้สัญจรไปมาไปทำงานกัน

หลุมได้รับบาดเจ็บมาแล้วหลายราย
จนมาเมื่อสิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
มีหญิงสาวรายหนึ่งขี่รถตกหลุมรถพลิกคว่ำ
ตัวเธอได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะคาดว่าหัวจะฟาด
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวังสะพุง
แต่ด้วยอาการสาหัสนะครับก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเลย
และเธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา
หลังเกิดเหตุสลดแบบนี้ชาวบ้านสองหมู่บ้าน
ทนไม่ไหวลงขันกันเองซื้อยางมะตอยสำเร็จรูป
ซ่อมถนนสายนี้โดยไม่ต้องรอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือ
เนื่องจากเขาบอกว่าถ้าจะทำไปถึงทางหลวงชนบท
ก็เดาว่าต้องรับผิดชอบเนี่ยต้องใช้เวลานาน
จะมีชาวบ้านหรือเด็กนักเรียนตกหลุมบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอีกไหม
จึงร่วมมือร่วมใจกันออกเงินบริจาคซ่อมถนนกันเองแบบนี้แหละฮะ
พี่เบิร์ตถามได้เจ็บมากอายไหม